เรียกได้ว่าไปเที่ยวแบบสัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเลย
ให้คุณผู้ชมไปดื่มดำธรรมชาติอย่างเต็มที่
แล้วก็ไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวเผ่ากันด้วยนะคะ
จะเป็นที่ไหนพร้อมกันแล้วก็ตะลุยไปเที่ยวพร้อมกันเลยค่ะ
หมู่บ้านที่อยู่กลางอ้อมกอดของภูเขา
ภายในอุทยานแห่งชาติจังหวัดเพชรบุรี
จุดหมาย
ของเราในวันนี้ก็คือหมู่บ้านโป่งลึก
ซึ่งเป็นชุมชนของพี่น้องชาวเผ่าปากากยอ
ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ซึ่งตลอดเส้นทางเราก็จะได้พบกับธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆ
และยิ่งได้มาเห็นวิวทางเข้าหมู่บ้านแบบนี้อีก
หายเหนื่อยเลยล่ะครับคุณผู้ชม

กิจกรรมเด็ดของที่นี่คือเรื่องของการล่องแพไม้ไผ่ในต้นแม่น้ำเพชรบุรี
งานนี้บอกได้เลยว่าธรรมชาติสวยงามสุดๆไปเลยล่ะครับ
จากการล่องแพที่หมู่บ้านโป่งลึกบางกลวย
มีทั้งความสนุกมีแก่งน้ำที่ไม่ได้เป็นอันตรายมากนัก
บางช่วงเนี่ยก็จะมีแก่งให้เราได้ตื่นเต้น
บางช่วงก็จะมีสายน้ำที่ไหลสบายๆให้เราได้ชมบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำกันแบบชิลๆ
เหมือนเราถูกภูเขาโอบกอดเอาไว้เลยล่ะครับ
ใครอยากมาล่องแพจากต้นแม่น้ำเพชรบุรีแบบนี้ ก็เชิญได้เลยที่หมู่บ้านโป่งลึก
ราคาก็ไม่แพงนะครับ
แพหนึ่งลำนั่งได้สามท่าน ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
แถมได้ชิมกาแฟหอมๆ ชมธรรมชาติสวยๆ สองข้างฝั่งแม่น้ำที่ทอดยาว
แค่นี้ก็คุ้มแล้วล่ะครับ
จบจากล่องแพเราไปต่อกันที่หมู่บ้านชาวเผ่าเปอร์กากยอกันเลยครับ

เป็นหมู่บ้านแรกของต้นแม่น้ำเพชรบุรี
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญและหล่อเลี้ยงคนมากมาย
เอกลักษณ์ของชุมชนที่นี่ก็คือวัฒนธรรมและความเป็นอยู่อย่างดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยง
ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อย่างบ้านที่พวกเขาอาศัยก็ทำจากธรรมชาติ
ซึ่งก็คือไม้ไผ่ที่หาได้ในป่าใหญ่แห่งนี้นั่นเองล่ะครับ
ส่วนต่างๆของบ้านทำขึ้นอย่างเรียบง่าย พร้อมคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยของบ้านเป็นหลัก
ทั้งการยกสูงของตัวบ้านที่ทำเพื่อป้องกันสัตว์ป่าไม่ให้เข้ามารบกวนผู้อยู่อาศัย
อีกทั้งในส่วนสัตว์ของพื้นที่บนบ้าน ห้องนอน ห้องครัว ที่จัดแบ่งได้อย่างลงตัวละครับ
อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับ ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ พึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก
ตั้งแต่ที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่อาหารการกิน
วันนี้เราจะลงมือทำอาหารพื้นถิ่นให้ได้ชิมกัน กับเมนู แกงหยวกกล้วยใส่ไก่
ซึ่งถือเป็นอาหารพื้นบ้านที่มาที่นี่ต้องได้กิน
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะรู้สึกเหมือนมาไม่ถึงที่นี่นะครับ
เมนูแกงหยวกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแต่เมนูแซ่บปากยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เขาจัดเต็มกันมาเลย เมนูพื้นบ้านแต่ละเมนูหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยล่ะครับ
อิ่มอร่อยกันไปแล้ว ก็ไม่พลาดกับการแสดงที่เอาไว้ต้อนรับผู้มาเยือน
จากเด็กชาวปากากยอ
ทั้งน่ารักสดใส สวยงามตามแบบฉบับพื้นบ้าน ดูแล้วเนี่ยก็เพลิดเพลินใจดีนักแล
ถึงแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางขุนเขา ห่างไกลจากแสงสีเสียง
แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ นั่นก็คือความน่ารัก ความสดใสของพี่น้องชาวเผ่าปกากยอทุกคน
นี่คืออีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัส
และทุกคนจะหลงรักที่นี่
หมู่บ้านโป่งลึกแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี